มีเรื่องมาเตือนแล้วก็มาแจ้งคุณผู้ชมนะคะที่จำเป็นต้องเดินทางด้วยสายการบินนกแอร์นะคะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เรื่อยไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
ท่านต้องตรวจสอบเที่ยวบินอย่างละเอียดนะคะ
เพราะว่าผู้บริหารของนกแอร์ออกมายืนยันแล้ว
ว่าจะมีการยกเลิกเที่ยวบินแบบวันต่อวันจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
นายพาธีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์
บอกว่าสายการบินนกแอร์จะยังคงมีการแจ้งยกเลิกเที่ยวบิน
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
โดยจะมีการแจ้งให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพทรับทราบ
แบบวันต่อวันแล้วก็จะแจ้งให้ผู้โดยสารรับทราบล่วงหน้าก่อนการเดินทาง
เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาภายในองค์กร
คาดว่าปัญหาจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้
พร้อมปฏิเสธข่าวลือแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่มีการไม่มีนักบินของสายการบินนกแอร์ลาออก
และอยู่ระหว่างการปรับเที่ยวบินให้เหมาะสมกับชั่วโมงบินของนักบิน
ด้านนายจุฬาสุขมานพอธิบดีกรมท่าอากาศยานและรักษาการผู้อำนวยการ
สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเตือนสายการบินนกแอร์
หากยกเลิกเที่ยวบินจะต้องแจ้งผู้โดยสารล่วงหน้า
และหากผู้โดยสารไม่สามารถเดินทางได้อันนี้ฟังดีนะคะ
นกแอร์จะต้องชดใช้เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท
เหนือจากการคืนค่าตัวหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินค่ะ
ในในทางการที่แจ้งมาอย่างที่กปทเรายังยังไม่ยังไม่ทราบ ยังไม่ได้แจ้งมาคือคือตอนก่อนมาเนี่ยผมเช็คอยู่เหมือนกันในกรณีอย่างที่การแจ้งเมื่อวันเสาร์เนี่ยสองพันสองในสำหรับในวันนี้ไม่ต้องจ่ายยังไม่ได้แจ้งมา

แต่หลังจากพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเวลาไม่ถึงสามวัน
หรือว่ามีกรณีที่มีการแจ้งผู้โดยสารล่วงหน้าก่อน
ถ้าน้อยกว่าสามวันนะฮะแจ้งผู้โดยสารก่อน
แล้วก็มีการจัดหาไฟล์ทอื่นทดแทนและผู้โดยสารยินยอมไปตามไฟล์นั้น

ส่วนสาเหตุการยกเลิกเที่ยวบินนะคะ
เรื่องนี้อธิบดีกรมท่าอากาศยานคาดว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจาก
คลากรนักบินของนกแอร์ที่หายไปประมาณ สามสิบ คน
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ส่วนการเข้าตรวจสอบบันทึกชั่วโมงบินของนักบินนกแอร์ว่า
บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามสายการบินที่มีสถานะทางการเงินต่ำจากปัญหาการขาดทุนสะสม
เนื่องจากปัญหาหนี้สินอาจจะทำให้สายการบินปรับหาวิธีการลดต้นทุนด้วยการปรับเปลี่ยน
หรือการปรับลดมาตรฐานการบินและการบริการที่ ผู้โดยสารนั้นควรจะได้รับ
ซึ่งส่งผลกระทบต่อมาตรฐานความปลอดภัยโดยตรง สำหรับสี่สายการบินตอนนี้ที่อยู่ในช่วงติดตามอย่างใกล้ชิด
กว่าจะสามารถแก้ปัญหาขาดทุนและหนี้สินได้แต่ยังไม่ถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาต
และให้หยุดทำการบินตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดตอนนี้อยู่ระหว่างการนำทรัพย์สินของบริษัทออกจำหน่ายเพื่อใช้หนี้
ส่วนสายการบินการแอร์แล้วก็เจ็ตเอเชียกำลังติดตามฐานะทางการเงินอย่างใกล้ชิด
และได้กำหนดให้ทุกสายการบินจะต้องส่งรายงานสถานะทางการเงินของบริษัทให้กพท.ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้